วันที่สี่แล้วนะฮะในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย

แต่ว่าคุณผู้ชมฮะมันมีข่าวด่วนออกมานะครับ
ว่าประมงอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
ได้รับแจ้งจากชาวประมงในพื้นที่นะครับ
ไปพบกับนี่เขาเรียกว่าทุ่นกลมสีขาวขนาดใหญ่น่าจะมีน้ำหนักเยอะ
ลอยอยู่กลางทะเลนี่เป็นภาพถ่ายที่ทางประมง
เขาถ่ายแล้วก็ส่งทางไลน์มาให้ทางประมงอำเภอจังหวัดของชุมพรเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าไอ้ทุ่นกลมสีขาวขนาดใหญ่
เมื่อตรวจสอบจากภาพถ่ายที่เรือประมงเขาถ่ายส่งมา
พบว่าน่าจะเป็นโดมเรด้าขนาดใหญ่
ซึ่งมีระบบสื่อสารและเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรือ
และติดตั้งอยู่บนแท่นสูงสุดของเรือ
โอ้ นี่คุณผู้ชมคือจุดที่เจอเนี่ย
มันเป็นรอยต่อนะของอำเภอละแมกับอำเภอหลังสวน
แล้วก็อยู่ห่างจากฝั่งสักประมาณสิบกิโลได้
ใช่นะครับสามารถถ่ายส่งมาแค่ภาพถ่ายเท่านั้นนะฮะ
ยังไม่สามารถที่จะนำโดมเรด้าตรงนี้เข้าสู่ฝั่งได้นะครับ
ก็มีรายงานนะฮะบอกว่าหน่วยงานน่าจะสามารถ
ลากไอ้โดมเรด้าตรงนี้เข้าฝั่งปากน้ำหลังสวน

มีการนำไปเปรียบเทียบนะฮะว่าโดมเรด้าขนาดใหญ่
ที่มีระบบการสื่อสารและเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่ภายใน

จะเป็นของเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่
นี่คุณผู้ชมเ ห็นภาพเปรียบเทียบไหมฮะ ที่เราวงให้นะคะ
เออวงกลมนะฮะลูกกลมโดมกลม
ตรงจุดสูงสุดของเรือหลวงสุโขทัย
ใช่คือเขาบอกว่าอันนั้นน่ะคือมันเป็นหัวใจสำคัญ

มันจะบรรจุข้อมูลอะไรอยู่หรือเปล่า
บรรจุข้อมูลเกี่ยวกับระบบการสื่อสารของเรือไว้หรือไม่นะครับ

อันนี้ต้องรอนะฮะในการที่จะตรวจสอบแน่ชัด
ว่านี่คือชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากเรือหลวงสุโขทัย
และลอยจากประจวบมาถึงชุมพรหรือไม่

ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางประมงอำเภอละแมน
รายงานให้ทางจังหวัดของชุมพรได้รับทราบ
ส่วนนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีการพบนะฮะ
คุณอันนี้มันคือเป็นแพร่ชูชีพ
แพร่ชูชีพที่ทางเรือประมงอวนลากเนี่ยนะคะ

แล้วปรากฏว่าเจอแพร่ชูชีพหลังนี้ลอยอยู่กลางทะเล
อยู่ห่างจากฝั่งอำเภอละแมประมาณ ยี่สิบสามสิบ กิโลค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมที่แพร่ชูชีพนี้
มันมีการระบุเอาไว้มีชื่อระบุเอาไว้ด้วยว่า
รอลอสุโขทัยนัมเบอร์แล้วก็เป็นเลขสาม
ก็คือเรือหลวงสุโขทัยนัมเบอร์

มีถุงยาถุงหนึ่งแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ
เดี๋ยวต้องมาตรวจสอบนะถามว่านี่จะเอาเข้าฝั่งได้หรือยัง
เขาบอกว่าจะต้องรอก่อนรออีกสักวันสองวัน
เพราะว่าตอนนี้ค่ะทางเรือประมงที่เจอ
เขาอยู่ระหว่างการเก็บกู้เครื่องมือประมงของเขาอยู่
เพราะว่าถ้ามีการประมาณการเรื่องของกระแสน้ำ
ก็คาดว่าสิ่งต่างที่หลุดออกจากเรือหลวงสุโขทัย
ตอนนี้อาจจะถูกซัดไปทางฝั่งของชุมพร
ดังนั้นสองสิ่งที่พบนะฮะไม่ว่าจะเป็นโดมเรด้า
กับอันนี้ชูชีพแพร่ชูชีพ
ซึ่งแพร่ชูชีพแน่ชัดแล้วว่าเป็นของเรือหลวงสุโขทัย
กำลังถูกพัดไปที่ทางจังหวัดชุมพร

และที่สำคัญที่สุดก็คือ ยี่สิบสาม ชีวิต
กำลังพลที่กำลังรอการค้นหาอยู่ด้วยนะครับ
เอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลยนะครับ